จากบริเวณประตูห้านะคะมาดูที่โซนซีกันบ้างเป็นอีกหนึ่งจุดวันนี้นะคะ
ที่เจ้าหน้าที่จะเข้าทำการตรวจค้นหลังจากเมื่อวานนี้ตรวจค้นไปแล้วบางส่วน
ที่โซนซีตรงนี้นะคะมีเนื้อที่มากกว่า สองพัน ไร่ แล้วก็มีหลายจุดนะคะ
อาคารที่สำคัญก็คือสำนักงานมูลนิธิธรรมกายอาคารร้อยปีคุณยาย
อาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงซึ่งชื่อว่าซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นศูนย์บัญชาการเรื่องต่างๆนะคะ
ติดตามบรรยากาศค่ะจากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ติดตามภารกิจการเข้าตรวจค้นร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะและที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะก็คืออาคารร้อยปีคุณยายค่ะ
โดยจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่ตั้งของมูลนิธิธรรมกาย
รวมถึงเป็นห้องประชุมในกิจกรรมสำคัญต่างๆของวัดพระธรรมกายอีกด้วยค่ะ
ภายในวัดพระธรรมกายโดยทางวัดค่ะก็ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพการตรวจค้นได้
และได้มีการตั้งจุดลงทะเบียนสื่อมวลชนนะคะพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ของวัดตรวจสอบอย่างเข้มงวดค่ะ
รวมถึงมีการจำกัดพื้นที่ของสื่อมวลชนให้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ก่อนที่จะนำเข้าตรวจค้นตามจุดต่างๆทั้งหมดแปดจุดพร้อมกันโดยแยกโดยแยกตามปฏิบัติ โดยแยกชุดนะคะการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ซึ่งจากการตรวจค้นภายในอาคารร้อยปีคุณยายนะคะก็พบว่าเป็นอาคารที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่นะคะที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เป็นที่ทำการของสำนักงานมูลนิธิธรรมกาย
อาคารเรียนปริยัติของพระสงฆ์สามเณรรวมถึงเป็นห้องประชุมใหญ่ในกิจกรรมต่างๆ
โดยจากการตรวจค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายหรือพระธรรมชโยรวมถึงบุคคลตามหมายจับในจุดนี้ค่ะ
ส่วนจุดที่สองค่ะก็เป็นสภาธรรมกายสากลค่ะซึ่งมีลักษณะเป็นศาลาขนาดใหญ่เปิดโล่งเปรียบเสมือนศาลาการเปลี่ยนในวัดอื่นๆนะคะซึ่ง
ที่ใช้ทำกิจกรรมบรรยายธรรมให้กับศิษยานุสิตทุกวันอาทิตย์
แล้วก็ใช้ในการจัดพิธีทำบุญใหญ่ประจำปีค่ะ
โดยในจุดนี้นะคะก็มีพื้นที่สองชั้นประมาณหนึ่งร้อยไร่
ซึ่งจากการตรวจค้นในชั้นนี้นะคะก็ไม่พบสิ่งผิดปกติค่ะ
ก็ได้มีการประชุมร่วมกันนะคะเพื่อกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเย็นวันนี้ค่ะ
และขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้ทำการตรวจค้นแล้วเสร็จไปแล้วทั้งหมดสี่จุดนะคะ
โดยในช่วงบ่ายนี้ค่ะก็จะทำการเข้าตรวจค้นอีกครั้งทั้งหมดสี่จุด
พลอยสจิฤทธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณอาคารร้อยปีคุณยายค่ะ